ถั่วเขียวไร่ทิพย์ที่คุณเจี๊ยบคุณแหม่มเลือก
ราคาจะถูกที่สุดหรือไม่

ถั่วทั้งสามชนิดจากไร้ทิพย์
ถั่วแบบไหนราคาถูกที่สุดตอบว่า

เป๊กขอเฉลยถั่วแดงที่พี่คิดว่าแพงสุดก่อน และถั่วแดงจากไร่ทิพย์ราคา สี่สิบสองบาท ครับ
และถั่วดำจากไร่ทิพย์ ราคาอยู่ที่ สามสิบแปดบา
และนี่คือราคาถั่วเขียวจากไร่ทิพย์ ราคาอยู่ที่
หรือจะได้ไปต่อเพราะถั่วเขียวค่ะ
ถั่วเขียวจากไร่ทิพย์ราคา

เฉือนชนะไปหนึ่งบาทเท่านั้นค่ะ

ถูกสุด

ตอนนี้มีเงินสะสมแล้วนะคะพี่เจี๊ยบกับพี่แหม่มค่ะ สามหมื่นห้า

จำนวนเงินมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น บาท
ถามพี่ทั้งคู่ค่ะว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ

เพราะว่าพี่มีเงินสะสมมา สามหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าพี่หยุดพี่ได้ครึ่งหนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ

อยู่เป็นเพื่อนนักคอมกับพี่บอลกับพี่เบิร์ดเขาละกันอะ
ไปต่อครับ ไปต่อ สรุปว่า
ถ้าพี่ไปต่อค่ะคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
เออ

เที่ยวแล้วเซ็งมีปัญหาอะไร

เจ็ดคน ไม่ให้ผมเข้า

ก็เขียนว่าต่ำกว่า สิบแปด
แล้วรู้ไหมว่าคนโง่ชอบพูดว่าอะไร

นั่นน่ะดิ

นั่นไงไอ้โง่

เอ้ยมันเป็นปัญหาชวนหัว

นี่บขสอยู่นู้นครับนะครับ
ใครบขสมึงจำไม่ได้เดี๋ยวกูเอง
ใครกูเองพูดจาอะไรเนี่ยตีปากกูเองกับใครเนี่ย

นี่ยังไม่พออีกเหรอฮะเนี่ยฮะ อ๋อ
นครเอ้า เฮ้ยทำไมแต่งตัวแบบนี้เนี่ย เออ
ก็มันร้อนนะสิมึงมีวิธีคลายร้อนไหมล่ะ
วิธีคลายร้อนเหรอ ใส่ทองคลายร้อน
ทำไมใส่ทองหายร้อนอะ ไม่เคยได้ยินเหรอทองไม่รู้ร้อนอะ
อ๋อ อยากจะหายร้อน ง่ายๆเลยนะคอม เออ
ทำยังไงอะ น้าก็ติดแอร์ให้พระอาทิตย์สิ
น้าก็ติดแอร์ให้พระอาทิตย์สิ
เออดีเว้ย มีอีกไหมมีอีกไหมเออ
เออติดไอ้พระอาทิตย์จะได้ไม่ร้อน ใช่
เอาเป็นว่าในร้านมึงเนี่ยมีอะไรคลายร้อนไหม

ย เอาอย่างนี้ ผมมีวิธีคลายร้อน อาบน้ำเนี่ยเนี่ย ฮะ อะไรแบบไหนอะ
ยังอ๋อ อาบน้ำคลายร้อนได้ไง
ผ่านมาแล้ว เอางี้เอานี่นี่คลายร้อน
แป้งตรางูคลาสสิก
ทาแล้วเย็น เย็นและราคาถูกถูก
ร้อนใช่ไหม นี่เลยนะคอมนี่ ร้อน
บอดี้สเปรย์สูตรเย็น

และไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ จริงเหรอ?
เออ เฮ้ยนี่ดีวะนี่บอนนี่สแล
บอดี้ส แลม ลี่
เปรย์ของผมเนี่ยถูกแล้วใช้ง่าย
ผ้านี่ถูกสุด อันนี้ถูกกว่า ของผมถูกกว่า อันนี้ฉีดปุ๊บเย็นปั๊บ
เฮ้ยแล้วสามอย่างเนี่ยอันไหนราคาถูก ที่สุด ถูก ที่สุด มาอีกแล้วเออ
ผลิตภัณฑ์ตรางูชนิดใดราคาจะถูกที่สุด
และคุณเจี๊ยบคุณแหม่มจะทำแจ็คพอร์ตแตกหรือไม่
จันทร์หน้าห้าโมงเย็นห้ามพลาด
โอ้ยดูดิ ตลกจังเลย
มีแต่คนเช็คอินไปเที่ยว
ผิดกับพวกเรา ทำกันแต่งงานแต่งงาน
ไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขา

ชีวิตทำแต่งานงานงานจะหยุดก็ไม่ได้
อยู่ก็โดนบ่นโดนด่า อยากไปเที่ยวเว้ย

เบาไม่ได้ยินเลยอะ

จะไม่ได้ยินได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร
ฮ่า

นี่ที่วุดวือวุดวือกันอยู่นี่คืออยากไปเที่ยว

อยากไปเที่ยวแบบสบายๆแบบคุ้มๆ
ไปได้หลายๆที่โดยที่เราไม่ต้องขับรถ
เออถ้างั้นเราก็เดินไป เฮ้ย บ้า

อย่าเพิ่งเครียดอยากไปเที่ยวหรอ

ศึกษามาหรือยังว่าแพ็กเกจทัวร์ที่ไหนถูกที่สุด

ไปนี่ดีกว่า ไปภูเก็ต

เฮ้ย ของฉันทีเด็ดเลยนะ
นี่แต่ทั้งสามคนรู้อยู่ใช่ไหม
ว่าจะไปไหนก็ไปได้แต่สโลแกนของเจก็เหมือนเดิม
คือก่อนจะไปต้องเช็คราคากันก่อนว่าที่ไหนถูกที่สุด
ไปที่ไหนราคาถูกที่สุด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
แกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
อกล้วยอุ้ยแฟนน้องถือกล้วย เสียบเลย เออเดี๋ยวครับ ครับ อ๋อ อะไรครับ บอก

อ๋อ เอเอเอ นี่บอส

ขอรบกวนเอาผลไม้วางไว้ได้ไหมเดี๋ยวมันช้
ไม่ ไม่ทาลิป อ๋อ เออเออเออตัวเอง โอเคค่ะ โอเคค่ะ

ยิ่งทาแล้วยิ่งปวดหัวไงไม่รู้ว่า
โอเคค่ะโอเคค่ะ